คุณผู้ชมที่เรารายงานไปว่าราคาไข่ไก่มันขึ้นใช่ไหม

คนก็เลยหันไปซื้อไข่เป็ดแทน
ที่อุดรเนี่ยมีคนจะไปซื้อไข่เป็ดครับ
พอมาตอกดูเฮ้ยไข่ปลอมหรือเปล่าเนี่ย

ก็สีนี่ล่ะไข่เป็ดบ้านแม่นบ่
บ่เป็นยางเป็นเป็นน้ำใสๆ

ไข่ขาวมันจะเป็นหยาบๆจักหน่อย
ไข่แท้มันบ่ครับ แต่ว่ามันเป็นอีหยังก็เป็นสีนี้
ฮะ ไม่ได้ปรักปรำไม่ได้หา เพื่อปรักปรำ บ่ สงสัย

นี่มื้อนี้ เผื่อว่าผู้บริโภค

อันตรายเผื่อมีสารอะไรในไข่
นี่คือความสงสัยของชาวบ้านนะครับ เพราะว่า

นี่แหละครับคุณผู้ชมไอ้ตัวไข่ขาวเนี่ย

คนซื้อเขาก็เลยไม่แน่ใจนี่ไข่ปลอมหรือเปล่า
เขาชื่อพี่น้อยนะพี่น้อยนามสมมุติ ครับ
เขาซื้อมาแล้วก็สงสัยกัน

พี่น้อยเป็นชาวบ้านอ้อมกอครับอำเภอบ้านดุงที่อุดรธานี
พี่น้อยซื้อมาจากตลาดนัดคลองถม

แล้วก็ราคาถูกด้วยแต่มาเจอแบบนี้เขาก็อึ้งไปเหมือนกัน

พอไปถึงเนี่ยพี่น้อยเจ้าของไข่เป็ด
ก็เอาไข่เป็ดสามสิบฟองมาให้ตรวจดู
บนแคร่ไม้หน้าบ้านนี่แหละพี่น้อยบอกว่า ฟองมันใหญ่นะฟองใหญ่มากเลย
แต่ผิวเปลือกไข่มันทั้งหนาบ้างบางบ้างสลับกันไป
มันเหลวมากเลย มันเหลวนะพี่ปุ้ยเนาะ
ฟองเนี่ยเปลือกไข่มันจะดูย่นผิดปกติด้วย

มนำไปทำขนมหรือไม่ก็รอไข่ฟักแล้วก็ไว้เพาะพันธุ์เป็นเป็ดพันเนื้อแล้วค่อย
เอาไปขายมากกว่าจะนำมาประกอบอาหารครับ

ไข่เป็ดเชอรี่เนี่ยมันจะถูกกว่าไข่เป็ดไล่ทุ่ง

ที่ผ่านมานะพี่แกจริงก็เคยสั่งมาเหมือนกัน

สั่งมาขายแต่ก็ไม่ได้สั่งมาเยอะมากหรอก
เขาเอามาขายให้ลูกค้าเฉพาะกลุ่มที่นิยมรับประทานกัน
ส่วนไอ้ข่าวที่ว่าเจอไข่ปลอมเนี่ย
พี่ชูชาติบอกไม่มียืนยันประเทศไทยไม่มีไข่ปลอม

ต้นทุนในการทำไข่ปลอมเนี่ยมันสูงนะพี่ปุ้ย
ต้นทุนในการทำฟองละมากกว่าสามบาท
ฉะนั้นถ้าใครจะทำไข่ปลอมมาขายมันไม่คุ้มทุนหรอก

รู้หมดเลยทำไข่ปลอมมันใช้ต้นทุนสูงนี่ครับ

ไข่เป็ดแต่ว่าถูกทิ้งไว้นานเลยมาขายถูก